สามท่านครับ สัญญารัตนภัยวงศ์สินชัยจุลวงศ์และอนันต์เมฆสวรรค์มีความเห็นเหมือนกันครับให้ฝ่ายแดงอินทราชัย สี่สิบเก้า และก้องนครบาล สี่สิบเจ็ด ครับ โอ้โห
กว่าได้ไปทางงาน นี่รอถึงคู่เอกเลยนะ อ้าวส่วนคู่ต่อไป การถ่ายทอดสดที่บนเวทีพร้อมแล้วไปเลยครับ ครับ คู่เอกเลยวันนี้ น็อก ไปสามคู่ รวด
ท่านผู้ชมครับนี่เป็นคู่ที่ห้านะครับวันนี้มีแถมเลยเนื่องจากมวยน็อกกันเยอะเลยเดี๋ยวย้ำผลกันสักนิดนึงก่อน
แสงตะวันเกียรติกำธรแพ้ทีโอเจนรบสุจีบะหมี่เกี๊ยวยกสามสลาตันโตโยต้าระยองแพ้ทีโอมังกรเพชรสกสุไหงยิมยกสาม
ดอกไม้เงินปอพงสว่างแพ้ทีโอจรวดศึกกกรรมนาศยกสามอินทาชัยชห้าพยักชนะคะแนน ก้องนครบาลสองกิจลุ่งโรจน์นะครับผู้นำรายการและคู่นี้เป็นคู่ที่ห้า
สิงห์ดำรถบ้านสมเกียจตรังเจอกับหนุ่มพิบูลปอประการหนึ่ง
กิ่งซางเล็กครับชกเป็นคู่แรกกับเพชรเมืองชน
ก็หมดยกห้ายังหาผู้ชนะลำบากเลยวันนั้น
อเอามาเรียกร้องมาก็เอาให้เจอกันใหม่

ผมยินดีพร้อมที่จะถือข้างเสือใหญ่

เด็ดขาดทีมชห้าพยักษ์อยู่แล้ว
ไอ้เจ้าเสือใหญ่นี่ทีมชห้าพยักษ์

ปะคู่อย่าไปเปลี่ยนเป็นถือทางเสือใหญ่ไม่ได้นะ
แล้วจตุใครจะถือ นั่น
ปาคุ้งเขาเขายินดีกับเด็ดขาดอยู่แล้ว อ่า ครับ
พิชิตชัยครับหมัดแรงเจอกันใหม่กับปืนกลต่อสุรัตน์
แล้วก็มีลุงมิตรกับฝนหลวง
มีไอ้เจ้าแบงค์นะเจ้าซุปเปอร์แบงค์นะ
ครับ ซุปเปอร์แบงค์กับก้าวหน้าและที่สำคัญคู่นี้ โอ้โห

สุดยอดมวยที่สุดอยู่ที่ว่าปัญหาว่าน้ำหนักพันพยัคฆ์จิตเมืองนนท์

ตรง๑๒๑ปอนด์ของพันพยักษ์น่าคิดเลยนะ

เจอเป็นคู่รองและคู่นำรายการเจอกันอีกทีหนึ่ง
แสงมณีสอเทียนโพกับธนนชัยหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าปอนด์นะครับ
หลังคู่เอกก็สุดยอดหนึ่งล้านบาทนะ
กล้ารบกล้ารบชวิเชียนชัยกับแสงตะวันชห้าพยักษ์
ปิดท้ายด้วยดาวรุ่งที่ตอนนี้แฟนมวยกำลังตามกันมากเลย
คือคนคอนเกียรติพลทิพย์กับก้าวเด้งตอนนี้ก็ค่ายมวยกำลังแรง ก้าวเด้งซูจีบะหมี่เกี๊ยว โอ้ เราเพิ่งเพิ่งจะพูดถึงไปนะก้าวเด้งนะ
ปิดท้ายในวันพฤหัส ยี่สิบห้า ครับเอาแฟนมวยติดตามชมท่านผู้ชมครับวันนี้ยอดตั๋วที่รับเข้ามาชมในศึกยอดมวย
ไทยรัฐวันนี้หกร้อยแปดคนพี่ปะทะลุเป้าสตูดิโอดูเล็กไปเลยอะ วันนี้ โอ้แน่นมากเลยวันนี้ เยอะอยู่แล้วอะ นี่ยอดมวย
ไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ อืม อ่านี่เป็นคู่ที่ห้านะท่านผู้ชมสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง ครับมวยคู่ที่ห้าของเรามาฟังประวัติครับ
ฝ่ายแดงสิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตัง
ชื่อนิสิตรอดภัยอายุสิบห้าปีเป็นชาวจังหวัดตรัง
ชกมาแล้ว ยี่สิบเก้า ครั้งชนะ ยี่สิบสี่ แพ้ ห้า ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนแสงอาทิตย์ต่อหลักสองที่สมุทรสาครครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับหนุ่มพิบูลราชานนท์หรือปอประการ
ชื่อทิติกรบุตรศรีอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดอุบลราชธานี
ชกมาแล้ว สามสิบสาม ครั้งชนะ ยี่สิบเอ็ด แพ้ สิบ เสมอ สอง ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนกามเทศน้อยพอทวีชัยที่เวทีมวยลุมพินีครับ
แหมเมื่อสักครู่นี้กล้องจับมานี่
คุณทรงชัยคุยกับเสียชายแล้วนะครับสงสัยใช่ดาวเด่นเนี่ย
ชิงร้อยสี่สิบปอนด์ไทยรัฐที่ว่างอยู่กับไข่หวานเล็กนะครับ

ไปบนเวทีครับท่านผู้ชมยกที่สองแล้วนะครับ
สิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรังหนึ่งร้อยสิบเอ็ดหนุ่มพิบูลปอประการหนึ่งร้อยสิบเอ็ดเท่ากัน
รูปร่างช่วงชกนี่ได้เลยนะครับผู้ชี้ขาดบนเวทีอาวุธสุขมี
ให้คะแนนมีนารินผ่องอีรันพันเอกจิรวัตรอินเอี่ยมแล้วก็อำนาจสายฉลาด
ชื่อสิงห์ดำ อืม แต่ตัวมันไม่ดำนะ ค้ำ

อ่าดูมีไอ้เจ้าเบนเกียรติทรงฤทธิ์ก็ดูแลอยู่นะ
อ้าวค่ายเดียวกับช้างศึกดิ ใช่
ช้างศึกตอนนี้ก็แรงเหลือเกิน

พี่น้องแฟนมวยก็ตั้งฉายาว่าจอมถีบอะไรนะมากันโอ้โห
จอมถีบไทยรัฐจอมถีบยอดมวยไทยรัฐเยอะมากเลย

แต่ว่าจะได้ว่าฉายาอะไรต้องติดตามกันนะครับ สองหมื่น บาท
ก็มาจากไทยรัฐไม่ว่าจะเป็นช้างศึก
หรือแม้กระทั่งชัยมงคลนี่ก็มาจากไทยรัฐนะ
และยังนี่รุ่นใหม่จรวดศึกวันนี้แทงสวยงามเลย
แทงจาตุนี่ยุบไปเลย
แต่วันนี้ยอดมวยไทยรัฐนี่ชกน่ารักหลายคนเลยนะ
ไม่ว่าจะเป็นเจนรบมังกรเพชรจรวดศึกนะ

วยจะขึ้นมาเป็นมวยเอกก็ต้องมาอย่างเงี้ยมาจากอย่างเงี้ย แต่แต่ละคนนี่
สามดอกสี่ดอกติดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแล้วแบบนี้

อยู่ได้หรือเปล่าครับน้ำเงินหนุ่มพิบูล

ถ้าโดนอย่างนี้ ไม่หนุ่มนะ ปอประการ ไม่หนุ่ม
โดนไปเยอะเลยกินกินจนอิ่มอะ
แหลมเลยดูดิโอ้โห เจอเข้าไปหลายดอก

โอ้อีกแล้วหนีแล้วไม่เอาแล้ว

แม่ถ้าเป็นไก่นี่ซุกใต้ปีกถอดหัวเลยนะเนี่ย
ถอดเลย ถอด ถอดเลย แหลมมาเลยดูดิ

มาเลยแต่ละชุดมาเลยยัดไส้
ยัดไส้ทำได้ดีเหลือเกิน
ทะลุเลยเวลาหมอผ่าออกต้องผ่าจากข้างหลังเลยนะเนี่ย

อย่าตีเองก็ไม่ว่าตีค่าเองอย่ายุบนะ

โอ้โหดูดิโดนแล้วมันมีสะดุ้งก่อนเลยเนี่ย
สะดุ้งก่อนโดนแล้วอะตอนนี้ดูดิแหลมเลยโอ้โห
ก็ยังโต้ตลอดแหลมน่ากลัวเหลือเกินดูดิ
เจ้าสิงห์ดำมันถึงตัวอย่างเดียวนะ

ดันมาดันมาตีไม่ตียัดไม่ยัด
แหลมมาดินี่ไงฝังในเลยดูดิแต่ละลูก
แทบสารภาพเหมือนกันแล้วครับ
ฝังในเจอหมัดอีก
ไส้ซ้าย ดึงมายัดด้วยซ้ายลูกนี้เก่งนะ

ครับมวยคู่ที่ห้าของเรานี่โอ้โหดุจริงๆครับ

เป็นอายุแค่สิบห้าครับ เป็นมวยเด็ก หนุ่มรุ่นใหม่ครับ ครับ
โอ้โหเดินเข้าหาต่อยหมัดลำตัว ที่ปั้มกระทุ้งตี
เสียบเข่าเข้าลำตัวนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินนี่
หนุ่มพิบูลโดนเข้าไปนี่ออกอาการเลยครับ
ช่วงนี้ขอบพระคุณกาวซิเมนจระเข้เขียวด้วยนะครับ
มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับ
แล้วก็ขอบพระคุณล่วงหน้านะครับผู้ที่กำลังจะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมนะครับ
แหมเรตติ้งศึกยอดมวยไทยรัฐตอนนี้ต้องบอกว่าดีวันดีคืน
ส่วนบนเวทีนี่สงครามเข่าได้ระอุขึ้นแล้วนะครับตามต่อยกที่
มาครับ ไม่ต้องนิ่งไม่ต้องรอ
เน้นกันที่วงในคุณเกาะผมตีคุณตีผมเกาะเอาอะไรว่ากันไปแล้วนะ
สวนอย่างนี้
น้ำเงินนี่ต้องดิ้นหน่อยนะต้องดิ้นต้องสะบัดสะบิ้งหน่อยไง
ก็ทิ้งตัวมันต้านไม่อยู่เหมือนกันนะ

ลิ้นปี่พุงกะทิอย่างนี้

มวยไทยสมัยใหม่นี่เน้นลูกนี้เลยนะลูกแทงแหลมเนี่ย ยังโต้ตลอดยังโต้อยู่นะ แต่ต้องหาวิธี การอื่น นะ เนี่ย โอ้โห
ตีมาตีมาโต้ไปในทรงนี้ก็เสียเปรียบ มายากเลยล่ะ อืม พยายามจะดิ้นพยายามจะแกะแกะไม่หลุดเลยน้ำเงิน มีศอกมางัดเหมือนกันนะหนุ่มพิบูล เอาดิเอาดิเอาพลิกมาพลิกมาแต่มันก็ไม่ยุบเหมือนกันมันก็ยัดได้ ตลอดนะสิงห์ดำอืม
ต้องหาเหลี่ยมหน่อยแล้วน้ำเงินนี่หนุ่มพิบูลหาเหลี่ยมหน่อย
เหลี่ยมทำไงไปปล่อยให้รัดตีแบบนี้นี่ตีเหนื่อยเลยตียันลูกบวชเลย
แทงแหลมมาอีกแล้วโอ้ลูกถนัดเลย แม่นานๆได้คืนดินสวยเลยลูก
โต้คืนทันควันแม่น้ำเงินทำจริงแฟนมวยเจียวจ้าวทีหนึ่ง มวยร้องอะ

ยัดฟันด้วยศอกขวาแม่อ้าวไอ้เจ้าสิงห์ดำก็ไม่ยอมเหมือนกันนะ เออ

เออเสียงเชียร์นี่เริ่มดังขึ้นมาแล้วนะแดงนี่

ถ้าอยู่ข้างนอกนี่ดูสดใสซาบซ่ากว่าเลยครับ

แต่แดงมันมาแหลมน่ากลัวเหลือเกินตอนนี้ อ้าวพลิก

เดี๋ยว เฮฮาเฮฮาพอสมควร

เอาแล้วดิ เอาแล้วดิ

ไม่พักพักไม่ไม่ปั้มไม่ปั้มออก
ตีนขวาตีนตีนออกไหม

นี่ไงมาแล้วไง อ้าว

ต้องติดตัวแบบนี้เลยอะ โอ้เข้มข้นเลยยันยกยังคู่สุดท้าย
ครับมวยคู่ห้าของเรานี่ผ่านมาแล้วครับสามยกนี่ภาพช้ายกที่
สามทางด้านสิงห์ดำนี่ปั้มกระทุ้งเข่าในครับ

ครับหนุ่มพิบูลเนี่ยโต้เข่าคืนมั่ง
เล่นหนักๆเหมือนกัน หักเหลี่ยมครับเอาสิงห์ดำล้มลงไปนอน ครับ

มุมน้ำเงินนี่แรงขึ้นมานะครับ บอกได้คำเดียวแล้วพี่ชัยสงครามยังไม่จบอย่าเพิ่งนับศพทหารนะครับ
ผ่านยกอาถรรพ์ไปแล้วยกอีกสาม
เอาละครับเสียงระคังดังขึ้นแล้วนะครับสู้กันต่อยกที่สี่
ถ้าเข้าในถ้า หนุ่มพิบูลไม่ดิ้นไม่อะไรนี่แดงมันสนุกข้างเดียวไง
พอดิ้นออกแล้วก็อยู่วงนอกถ้าดันแล้วออกตีนได้นี่มันเลยล่ะเสียงเชียร์มาเลยนี่ไง
ถ้าออกแบบนี้แดงมีงงเล็กน้อยเลยนะครับวงนอก
เพราะเวลาซ้อมมาเตรียมตัวมานี่เข่าในอย่างเอาแล้วดิเอาแล้วดิพี่ปะ

ก็พยายามเปลี่ยนแผนครับจากเข่ามาเป็นแข้งมั่งละครับหนุ่มพิบูล
เริ่มเริ่มถ้าออกตีนได้นี่ยุ่งเลยนะ
ขวาแข้งขวาเตะ พยายามดันไม่ ออกลูกงงเล็กน้อยว่ะ
ขยับถ้าผิดจังหวะน้ำเงินโต้มาสวยแบบนี้มาอีกแล้ว

มัน มัน มา แม่ถ้าสู้ในได้แล้วสนุกเลย
ถือว่ามันยัดไส้ได้ตลอดนะเจ้าสิงห์ดำก็ไม่ยอมยุดนะ
ไม่หยุดเลยมันก็ยัดได้ตลอด

อ้าวโดนแซงเลยดิแบบนี้
ขยับ ตีนขวา ตี มันไม่ ไม่ยุบ
ดิ้นหน่อยดิ้นหน่อยพ่อหนุ่มน้ำเงินหนุ่มพิบูล

ช่วงท้ายขยับแบบนี้ต้องออกตีนหน่อย

มาเป็นพักๆนี่แบบนี้นะ มา หยุดเดิน
ไม่ต่อเนื่อง เนี่ยพอ ออกตีนได้เซียนมวยก็เฮดีออกตีนได้ก็เฮแข้งขวาเตะยังเตะ เข้าอยู่นะ
มันต้องเตะให้ปฏิปต่อ ความต่อเนื่องมันไม่มีไง
มาติดในพอติดในโดนยัดไส้ก่อนเลย อย่างนี้เรียบร้อยนะ เออ
แบบนี้แฟนมวยก็ไม่รอแล้วสำล้อก็ไม่รอแล้วเลยป้ายหมดแบบนี้
เดินเข้าไปให้เขายัดเลยตอนนี้เอาเลย ยัดซ้ายยัดขวาเลย
แก้ไม่ตกทำท่าจะดีทำท่าจะดีเป็นช่วง
กระเป๋าไม่มีที่ใส่แล้วยัดแบบนี้
กระเป๋ารั่วไหม ไม่รั่วนะเป๋าตุงอย่างเดียว เลยถ้าต่อยแบบ นี่ไง เนี่ยโอ้ เปี้ยง มาแข้งขวา
ออกได้มันก็เฮออกได้มันก็เฮแบบนี้แหละเออ มันไม่ปฏิปต่อนะ
ถือว่าสู้ได้ดีอะ หนุ่มพิบูลอืม
ต้องเปิดเกมสุดๆนะนะ มีอะไรใส่ให้หมดในช่วงปลายยก สี่ หมดแล้ว
หมดแล้วอะดิ เออหมดแล้ว หมด เออ ก็มันหมดแล้ว ไม่มีจะใส่แล้ว เขาเข้าไปเจอยัดไส้ก่อน
ทรงเสียเลยพอเข้าไปแบบนี้ แถวบ้านเข้ากอไปเลยอะ
เก็บฉากเก็บจอเลยนะ อืม รอชูมือเลยใช่ไหมประกอบกับมันต้องรอแล้วอย่างนี้ประกอบกับฝ่ายแดงเจ้าสิงห์ดำมัน ปอดใหญ่ด้วยนะ ซ้อมดีด้วย เออ

ค่ายมาตรฐานอย่างเงี้ยการฟิตซ้อมกินดีอยู่ดีก็ไม่หมดนะนะ ไม่หมดก็อาจจะสร้างความหนักใจให้กับมวยอย่างฝ่ายน้ำเงินอย่างเงี้ย

แต่เราไม่หมดแล้วเพราะเราพากอยู่อาจจะหมดเสียง หมดเสียงก่อน
ภาพช้าของมวยคู่ที่ห้ายกที่สี่ที่ผ่านมาครับ ครับ
สิงห์ดำนี่มาเล่นวงนอก โอ้ดัก สับศอกครับแทงเสียบเข่าเข้าลำตัวไม่ปะทะด้วยนะครับ อ่า
โอ้โหนี่โดนทางด้านกับหนุ่มพิบูลเนี่ยเตะขวาปั้มตีเข่า
ยกที่สามนี่ครับทางด้านสิงห์ดำนี่โดนไปจะเพียงทำท่าจะเพียงพล้ำ
แต่ยกสี่นี่กลับมุมเลยนะฮะมาโชว์ฟอร์มดักเตะดักต่อย
ทำหนุ่มพิบูลเข้าไม่ติดเลยครับ อ้าวยกสุดท้ายเป็นไงตามกันต่อครับ
ผู้ชนะตอนนี้มันอาจจะมองเห็นแล้วว่าฝ่ายแดง มันเห็น
เห็นไปครึ่งตัวแล้วอะดิตอนนี้ จะอยู่ที่ว่า
หวังฟุกอะ หวังหมัดนะ ไม่ใช่หวังซันนะอันนี้หวังหมัด

มีแฟนมวยอยู่บนล็อกที่หวังสันแต่นี่หวังหมัด
หวังหมัด หวังหมัด เข้าเป้าหรือเปล่า น้ำเงินน้ำเงินก็รอแล้ว
ไม่ไม่ได้เร่งอะไรมากแล้วตอนนี้ชกแบบประคองแล้ว หนุ่ม
พิบูล ก็ถือว่าเป็นมวยที่สู้ได้ดีนะ แต่ว่าเจ้าสิงห์ดำมันก็ไม่ยุบไม่ย่นเลยนะ
ก็ลุ้นได้ตลอดกื้อได้ตลอดเหมือนกัน
แต่ถ้ายุบหน่อยนี่เฮดังกว่านี้เยอะเลยนะ

ไม่เอาแล้วถ้าแตะมือนี่ยอมเลย
ยอดมวยไทยรัฐติดตามได้ทุกวันเสาร์นะครับ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวย้ำผลกันอีกสักนิดนะครับ
ผู้นำรายการอินทราชัยชห้าพยัคฆ์ชนะคะแนนก้องนครบาลสกิจลุงโรจน์
สิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรังยกห้าครับเจอกับหนุ่มพิบูลปอประการน้ำเงิน
แล้วใครชนะล่ะ หรือยังไม่จบเกม

ติดตามกันได้ครับทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงกับยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณ
แม่พอพูดถึงคนชื่อนี้แล้วนะยี่สิบห้าพบกับความยิ่งใหญ่ของวันทรงชัยนะครับ จัด
นี่พันพยักษ์นะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์นะต้องทำมาให้ได้นะครับโดยเฉพาะ
หัวหน้าเขานะทีมงานเขานะคุณจิตเมืองนนท์คุณอ้วนเมืองนนท์เนี่ยบอก ของผมทำได้แน่นอน เอออืม

ไอ้นี่ถือว่าคู่นี้ถือว่าสุดยอดทั้งคู่

มันเป็นคู่ที่แปลกแล้วออกมานี่แฟนมาโอ้โหมันทำได้จริงหรือเปล่า
มันเคยต่อยยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด เที่ยวนี้มาร้อยยี่สิบเอ็ดเป็นปัญหาหรือเปล่า ใช่
ติดตามครับกับคู่ดีๆแบบนี้นะครับ
พันพยักษ์จิตเมืองนนท์
สามเป็น คู่รองนะครับเป็นคู่รองนะครับ แล้วคู่เอกก็ อืม ครับ

และคู่นี้ห้าแสนบาทนะครับคุณผู้ชม

หมดยกห้ายังหาผู้ชนะลำบากเลย

พิชิตชัยปืนกลลูกนิมิตฝนหลวง
ซุปเปอร์แบงค์ก้าวหน้าพันพยักษ์พระจันทร์
ฉายแสงมณีกับถนนชัย

คนคอนไฟล์ล่าสุดนี่ก็ชนะชง
ธงลบไปแบบ สวยๆเลย ตอนนี้แฟนตามกันเยอะ
ผู้ชนะครับ คงไม่มีปัญหาแล้วครับ
แดง สิงห์ดำรถบ้านสมเกียรติตรัง

ปิดท้ายในวันนี้พี่ปะสัปดาห์หน้านิดนึงดีกว่า

ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคมนี้นะครับ

คู่นำรายการในวันนั้นครับพลอยวิทยา
หมูสะพานใหม่หรือพลอยวิทยาเพชรสี่หมื่นนั้น

เจอกับโบวี่ลูกเมืองเพชรโอ้โหชห้าพยักษ

มาดูเพชรสกลต่อหลักสองดาวรุ่งดวงใหม่อีกคนหนึ่งครับ

กับฟาอีทลูกสวน ทาคุมะ

ไม่ใช่ญี่ปุ่นนะแต่เป็นคนไทยนะ
คู่นี้เดิมพันกันนะเจอกับแสนชัยน้อย

คู่มวยในวันเสาร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม

แฟนมวยพลาดไม่ได้เลยนะครับสำหรับเสาร์หน้า
เชื่อว่าแฟนมวยแน่นขนาดขอบพระคุณแฟนมวยด้วยครับ
สัปดาห์นี้จองตัวเข้ามาชมทั้งหมด

มนตรีสตูดิโอนั้นแคบไปถนัดตาเลย
ท่านผู้ชมครับวันเสาร์หน้าครับยี่สิบ

มวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบัน

วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับพี่ป่าหินกองผม
อธิวัฒน์เวทประเสริฐศุกร์ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
รวมทั้งเอกชุมพรและทีมถ่ายทอดสดจาก

ข้างหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โปรดติดตามตอนต่อไป